ขอแสดงความยินดีประเทศไทยมีวัคซีนมาอีกหนึ่งยี่ห้อแล้วฮะแต่คำว่าหนึ่งยี่ห้อพร้อมฉีดเลยหรือเปล่า ใจเย็นมันแค่มาอยู่ในสารเดี๋ยวเขามาเมื่อไหร่จะได้ฟัง
แต่เขาว่าหนึ่งยี่ห้อพร้อมฉีดเลยหรือเปล่า

ขึ้นเรียบร้อยแล้วซิโนฟาร์มขึ้นไปแล้วตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมไหนอะ
ใจเย็นไงขอให้เขาขึ้นสารระบบก่อนนะครับ

ส่วนรายที่หกก็คือไฟเซอร์
ไฟเซอร์สัญชาติสหรัฐอเมริกา
ก็ขึ้นเป็นลำดับหกของสาระบบบัญชีวัคซีนประเทศไทย
ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการกับโอวาซิน

อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
เมื่อวานนี้การฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้าง
เป็นเข็มแรกสักแสนเจ็ดเป็นเข็มสองสักสองหมื่นห้าฮะบวก
ลบคูณหารแล้วนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่เราระดมฉีดกันมาแปดล้านกว่าแล้วแปดล้านสี่แสนสาม

แบ่งเป็นเข็มแรกเนี่ยหกล้านเศษ
แบ่งเป็นเข็มสองก็สองล้านกว่านะครับ
ไปไปมามาอย่าเพิ่งละสายตาเพราะว่าอะไร

มิถุนากรกฎาสิงหากัญญากัญญาตุลา
จะเป็นจ๊ะอาสยามเหรอคะ

มกรากุมภามีนามีนาเมษา
จะถึงปลายปีก็คือธันวาคมแล้ว

เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบวันเท่านั้นเองและถ้าหากท่านฉีดเนี่ย
สองแสนบาง วันก็ตกแสนบางวันก็ตกต่ำแสนไม่พอฮะ ค่ะ
ท่านต้องมีหมอสี่มือพยาบาลสี่มือและต้องมีวัคซีนเนี่ย
อลังการขนาดนี้จึงจะสามารถเป็นไปตามเป้า
ร้อยล้านโดสได้และนับจากวันนี้เป็นต้นไป
ท่านต้องฉีดหกแสนโดสต่อวัน มันจะถึงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบวัน
ครบร้อยล้านโดสแต่ถ้าหากยังฉีดหลักสองแสน
หลักหนึ่งแสนต่ำแสนไม่มีทางทันนะฮะ
ร่วมกันนับถอยหลังนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
ไม่ไม่ได้กดดันลุงนะฮะให้กำลังใจ แล้วนี่อะไรคะ
หน้าจอ นับถอยหลังร้อยล้านโดส นี่แหละฮะ
ร้อยเก้าสิบวัน นับถอยหลังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้เจอข่าวเช้าเราก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
นับไปเรื่อยนับไปเรื่อยนะฮะ